นักร้องหนุ่มนัทศักดาธรก่อนหน้านี้เนี่ยถูกจับตามองมากเป็นพิเศษว่าเอ๊ะจะเป็นชายรักชายหรือเปล่าชอบผู้ชายหรือไม่
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันมาตลอดแหละนะคะว่าแมนทั้งแท่งแมนร้อยเปอร์เซ็นต์
ล่าสุดเปิดต้นปี สองพันสิบเจ็ด มาด้วยข่าวนี้เลยนะคะเพราะว่ามีชายหนุ่มปริศนาคนนึง
เขาส่งข้อความอินบ็อกซ์มาในเฟซบุ๊กขอไปดินเนอร์ด้วย
แล้วถ้าไปดินเนอร์ด้วยเนี่ยจะเสนอเงินจำนวนหนึ่งให้กับหนุ่มนัท
งานนี้หนุ่มนัทว่ายังไงรับข้อเสนอหรือเปล่าพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
โดนกระแสข่าวเมาส์ว่าไม่แมนมาตลอดเลยสำหรับหนุ่มนัทศักดาทร
แต่เจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธและยืนยันว่าแมนร้อยเปอร์เซ็นต์
แถมช่วงนี้หันมาดูแลร่างกายออกกำลังกายฟิตแอนด์เฟิร์มหุ่นอยู่เสมอ
แล้วก็มักจะโพสต์ภาพโชว์กล้ามลำแน่นอวดลงไอจีอยู่เป็นประจำ
งานนี้ก็เลยงานเข้าอย่างจังเพราะมีหนุ่มปริศนานายหนึ่ง
อ้างว่ามีคุณหมอให้เขาติดต่อหนุ่มนัทไปดินเนอร์ด้วย
พร้อมกับจะสัมมนาคุณด้วยเงินก้อนโตให้อีกจำนวนหนึ่ง
ทำเอานักร้องหนุ่มถึงกับหาท้องแข็ง
พร้อมข้อความติดตลกว่าฮ่าควรตอบว่าไงดีครับ
และติดแฮชแท็กว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
เห็นแบบนี้แล้วคุณหมอก็ระวังโดนนักสืบโลกโซเชียล
เข้าไปขุดคุยประวัติมาตีแผ่นะคะ